ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ถ้ารัฐไม่ยกเลิกกฎหมายนั่งท้ายกระบะ
ขับกระบะขนคนถูกกฎหมาย

วิทย์ กมลวิศิษฎ์ สุภานี คชพันธ์สมโพธ ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมชูวิทย์ตีแสกหน้าพร้อมตีแสกหน้าแล้วนะคะ

ทำเอาหลายคนกังวลแล้วก็แสดงความไม่พอใจกันนะคะว่า

แต่คราวนี้ค่ะออกมาใหม่แล้ว

มีคนขับรถกระบะทั่วประเทศไทยนั้นประมาณหกล้านห้าแสนคัน

คันนี่ถือว่าเป็นรถกระบะของครอบครัว
วันธรรมดาเอาไว้ส่งของเอาไว้ทำงานนะครับ
ขนเกษตรพืชผลต่าง
ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะพาครอบครัวไปเที่ยว
ตอนนี้ไปเจอในกรณีที่เขาห้ามนั่งรถกระบะ
ห้ามนั่งแคปห้ามนั่งหลังรถกระบะ
โดยเฉพาะในช่วงสงกรานที่มีการเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดก็อาจจะเป็นปัญหา
ต่อมาทางรัฐบาลโดยพลเอกประวิทธิ์
ได้มาแถลงนะครับก็ยอมถอย
คือปัญหาของเราต่อไปก็คุณดิวครับต่อไปเนี่ยหลังสงกรานจะให้อย่างนี้ต่อไปไหม

เพราะว่าอย่างนี้ครับถ้าเรามาดูตัวเลขเนี่ยของการค่าใช้จ่ายในการทำรถกระบะเนี่ยให้นั่งได้
ถ้าเกิดต่อไปแล้วเขาไม่ถอยกลับไปใช้เหมือนเดิมรถกระบะจะทำอย่างไร
ไปเพิ่มหลังคา สองไปเพิ่มเบาะ สามไปเปลี่ยนทะเบียนใหม่ เป็น รถที่สามารถนั่งได้เกินเจ็ดคน นะครับ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
สี่เข็มขัดถ้าไม่มีจะต้องไปเพิ่มเข็มขัดราคาเท่าไหร่ ค่ะ
สิ่งต่างเหล่านี้เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นแหละครับไม่มีได้มาฟรี
ดังนั้นเดี๋ยวผมจะสำรวจตรวจสอบและบอกราคาท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหน
ค่ะ ดูชูวิทย์กับคุณนิวนี่แหละครับ แล้วก็จะรู้ว่าเดี๋ยวไปติดตั้งเข็มขัดจะต้องเตรียมเงินได้เท่าไหร่ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย พูดไปพูดมาไอ้กล้องหน้ารถนี่มันสำคัญนะครับ
กล้องหน้ารถเนี่ยเดี๋ยวนี้ประกันภัยยังให้ติดแล้วก็ยอมลดเบี้ยประกันฮะถ้ามีการติดกล้องหน้ารถ
เพราะว่าเป็นหลักฐานอย่างหนึ่งขับรถไปมีกล้องให้เห็นนะครับมันเถียงไม่ได้
เมื่อวันก่อนก็จะมีข่าวที่ขับเป็นงูเลื้อยนะครับในคนนั้นที่ขับเป็นงูเลื้อยแล้วอ้างว่าจะสอนคนให้ขับรถช้ามันอันตราย
อันนี้ก็จะสังเกตได้ครับว่ามันเป็นประโยชน์ว่าเราได้เห็นความเป็นจริงเป็นอย่างไร
กรณีของเข็มขัดก็ดีกรณีของหลังคาก็ดีแล้วก็ภาษีที่จะต้องจ่าย เราจะมาตีทีละประเด็นประเด็นในเบรกต่อไปให้เห็นชัดเจนฮะว่าประชาชนต้องเตรียมเงินในกระเป๋ายังไง ค่ะ
หลังสงกรานก็อาจจะเผื่อไว้หน่อยนะอย่าไปเที่ยวสงการหมด
เพราะถ้าไปเที่ยวสงการหมดแล้วกลับมาเนี่ยเกิดรัฐบาลเขาบอกว่าเอากลับมาใช้ใหม่
จะต้องใช้เงินนะในการมาดัดแปลงรถจะทำอย่างไร
นี่เป็นประเด็นหลักที่เราจะคุยกันแล้วเดี๋ยวคุณชุวิตจะตีแสกหน้าให้ดูนะคะว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่

นอกจากนั้นแล้วยังมีเรื่องแท็กซี่มีเรื่องนู้นเรื่องนี้มีให้ผมพูดมีให้ผมตีทุกวันละครับคุณนิวครับค่ะ
ไม่ใช่เรื่องเข็มขัดอย่างเดียวเรื่องนู้นเรื่องของเรื่องเรื่องของแท็กซี่
แท็กซี่นี่ก็สำคัญฮะ สุภาพสตรีอย่างคุณนิวเนี่ย นั่งแท็กซี่นี่ไม่กลัวเหรอ

แท็กซี่ดีๆก็มีล่ะครับทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่การนั่งแท็กซี่โดยเป็นสุภาพสตรีอย่าว่าแต่สุภาพสตรีเลย นะครับบุรุษนั่งก็ต้องระวัง

แต่ถ้าสุภาพสตรีนั่งเนี่ยต้องระมัดระวังมากกว่า ดังนั้นคนที่จะออกไปกลางค่ำกลางคืน ไปทำงานกะกลางคืน กลับบ้านตอนเช้ามืดนะครับ นั่งแท็กซี่อย่างไรให้ปลอดภัย ติดตามกับผมแล้วครับ เดี๋ยวผมบอกให้หมด ไอ้วิชานี้ขอโทษนะคุณนิวนะ

คนอื่นเขาเรียนรู้ในคุกเขาอาจจะออกไปกระทำผิดอาจจะผมเอาวิชาในคุกเนี่ยมาสอนมาบอก

เพราะฉะนั้นพลาดไม่ได้จริงๆวิชาในคุกสอนอะไรคุณชูวิทย์และจะนำมาเป็นข้อมูลความรู้ให้กับเราอย่างไรกันบ้างติดตามให้ได้ช่วงหน้าชูวิทย์ตีแสกหน้า

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
คุณผู้ชมคะเรื่องของมาตรการที่จะคุมเข้มเรื่องความปลอดภัยไม่ให้คนนั่งกระบะหรือไม่ให้นั่งแคปเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ยืดหยุ่นนะอนุโลมช่วงสงกรานเนี่ยเดินทางกันได้สัญจรโดยสารกันได้นะคะ
แต่หลังสงกรานต์สิคะยังคงจะใช้มาตรการนี้อยู่หรือเปล่าเป็นกังวลถ้าใช้คนอย่างพวกเราเนี่ยจะต้องปรับตัวอย่างไร
จะต้องดัดแปลงรถที่มีอยู่ไหมคะคุณชูวิทย์
ก็ต้องครับ คือเตรียมตัวไว้ก่อน คุณนิวครับ รัฐบาลก็ยืนยันแล้วครับ บอกว่านี่เพราะความปลอดภัย ที่ออกระเบียบพวกนี้นะปะโถสามปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดสถิติ สูงขึ้นโดยตลอด ค่ะ
อันนี้พลเอกประวิทย์ท่านบอกมาบอกว่าเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ก็ไม่งั้นเนี่ยปีที่แล้วปีก่อนนู้นสถิติมันเห็นเลยนะครับ
ว่ามันขึ้นมาก็เลยอยากจะออกกฎออกระเบียบมา
เพื่อให้ประชาชนนั้นปลอดภัย อันนี้เป็นข้อของรัฐบาลนะครับ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูสิครับในฐานะประชาชนเราก็คงต้องทำตาม
กฎทำตามระเบียบอยู่แล้ว ถ้าเกิดเข็มขัดเอาละครับ ค่ะ
ถ้ารถท่านไม่มีเข็มขัดคุณนิวครับ ก็ต้องไปติดเพิ่มถูกไหมครับ ค่ะ
ใช่ค่ะ เพราะไอ้ที่สรุปแล้วเนี่ยมันนั่งตามเข็มขัด
คือเข็มขัดนี่เขาไม่ได้อนุโลมนะครับ อันนี้ต้องคาดนะคะ
เบาะหน้านี้ต้องคาดครับส่วนเบาะหลังนั้นเขาอาจจะบอกว่าเตือนนะครับ
เพราะว่าการคาดเข็มขัดในช่วงที่เดินทางไกลเนี่ย
ก็แน่นอนล่ะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
จากนั้นแล้วการเดินทางในระยะใกล้เดี๋ยวนี้เขาก็ให้ติดด้วย
ดังนั้นเข็มขัดเนี่ยด้านหลังเนี่ยไปถามที่
ร้านที่เขารับตกแต่งรถยนต์
เขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่าหนึ่งจุดเนี่ยคือค่าใช้จ่ายเนี่ย
ค่าติดตั้งเนี่ยหนึ่งจุดเนี่ยหนึ่งพันบาทนะครับ
บาทแต่ช่วงนี้เขาโปรโมชั่น
เบาะหลังนี่จริงนั่งสามคนก็ต้องติดสามจุด
ก็เป็น สามพัน นะครับเขาลดให้เหลือ สองพันสี่ร้อย นะครับ
นี่คือค่าใช้จ่ายที่ท่านก็ต้องเตรียมไว้ล่ะครับ ก็คือเข็มขัดนะครับ ค่ะ
นิรภัยซึ่งจะใช้คาดในระหว่างที่ท่านขับขี่เดินทางนะครับ
ประการที่สองถ้าท่านมีรถกระบะถูกไหมครับ
รถกระบะเนี่ยตรงแคปข้างหลังเนี่ยคงจะติดไหมเข็มขัดเนี่ย
คือมันก็ไม่ได้สำหรับให้นั่ง ไม่ใช่สำหรับให้นั่งนะครับ
แต่ผมเชื่อว่าคงมีหลายคนนะไปเตรียมตัวติดไว้แล้วครับ
อย่างน้อยก็ ก็คือเอาไว้ก่อนติดไว้ก่อน
เพราะพูดถึงความปลอดภัยใครก็กังวลนะ
ที่สำคัญคือด้านหลังฮะกระบะด้านหลังนะครับ
กระบะด้านหลังนั้นจะติดตั้งหลังคานะครับ
ผมคงไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ท่านคงจะรู้อยู่แล้วยี่ห้ออะไร
หลังคาที่ครอบคลุมไปด้านหลังรถกระบะนั้น
ราคามือสองนี่ก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน
ราคามือแรกก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับ ค่ะ
อันนี้หมายถึงหลังคาอย่างเดียวก็ยังไม่รวมเบาะอีกแล้วครับ
ถ้าจะทำเบาะใส่เข้าไปเป็นเบาะแถวนะฮะ

ซึ่งนั่งซ้ายนั่งขวาแล้วมีหลังคานะครับ
ตรงนั้นค่าใช้จ่ายประมาณ ห้าหมื่น รวมทั้งหมดนะครับ
ไหนจะเบาะซ้ายเบาะขวาแล้วก็ต้องมีหลังคานะครับ
อันนี้ยังไม่รวมแอร์นะ เดี๋ยวบอก ก่อนนะยังไม่รวมแอร์ นะครับอ๋อ ยังไม่รวมนะ คะ อ้อ
คือท่านผู้ชมครับกระบะคือรถอเนกประสงค์ต้องเข้าใจก่อนนะฮะใน
ในประเทศไทยก็บอกแล้วหกล้านห้าแสนคัน
ทีนี้กระบะเนี่ยเมื่อมีหลังคาแล้วก็ต้องมีเบาะ
ทีนี้มีหลังคา มีเบาะเนี่ยมันก็ต้องมีอีกครับมีแอร์ท่อ นะครับแอร์ที่เดินไปเหมือนรถตู้นะครับที่มีแอร์ท่อเดิน ดังนั้นค่าใช้จ่ายเฉพาะเนี่ยไม่รวมแอร์นะครับหลังคากับเบาะ ค่ะ
ก็ประมาณ ห้าหมื่น แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านผู้ชมจะมีรถกระบะแล้วจะไปเตรียมการนะครับ ไปทำก็ต้องเตรียมค่าใช้จ่ายตรงนี้ อ๋อ
ค่ะ ยังมีอีก ค่ะ อ้อเท่านั้นยังไม่พอครับเขา บอกว่าอย่างนี้ครับ มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนป้ายทะเบียนด้วยนะ ครับ
คือป้ายทะเบียนเนี่ยเอาอย่างนี้ตัวหนังสือสีดำเนี่ยมันเป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
ท่านผู้ชมคงเห็นมองไปรถเก๋งส่วนบุคคลนี่ตัวหนังสือสีดำ
ก็คือรถบ้านนี่แหละ ก็คือรถบ้านนี่แหละครับนะฮะรถบ้านทีนี้ภาษีเนี่ยเขาคิดจากขนาดเครื่องยนต์
คือหมายความตัวหนังสือสีเขียวอันนี้เขาจดเป็นรถบรรทุกนะครับ
กรณีรถบรรทุกนั้นเนี่ยก็คิดเอาตามน้ำหนักรถล่ะครับน้ำหนักรถเยอะเช่นตันสองตันสามตันเนี่ยก็คิดเพิ่มขึ้นไป
แต่ในกรณีตัวหนังสือสีเขียวนั้นไม่เกินสองตัน นะครับ ค่ะ
กรณีที่สามคือหนังสือสีฟ้าก็คือป้ายตัวสีฟ้าเนี่ยแหละครับ
จดทะเบียนเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเกินเจ็ดคนอันนี้แหละครับรถตู้ นะครับ
แวนประเภทส่วนบุคคลจะเป็นตัวหนังสือสีฟ้า
รถครอบครัวรถที่ไปกันได้หลายคนเกินเจ็ดคนนะคะ
เจ็ดคนนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับคิดตามขนาดเครื่องยนต์
ทีนี้กรณีเปลี่ยนรถกระบะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็รถกระบะเนี่ยมันก็เช่นกันครับ
มันมีทั้งป้ายตัวหนังสือสีดำ นะครับถ้าจะเปลี่ยนเป็นรถบรรทุกก็เปลี่ยนเป็นสีเขียว ค่ะ อา
ถ้าจะเปลี่ยนเป็นรถยนต์นั่งอย่างที่บอกมีหลังคา มีเบาะหลังอยู่ ก็ต้องจดเป็นตัวหนังสือสีฟ้า

ค่าจดต่างกันครับค่าจดต่างกันแน่นอนครับมีค่าเปลี่ยนทะเบียน หนึ่งพัน บาทนะครับ
นอกจากนั้นแล้วค่าภาษีนี่ก็จะคิดแตกต่างกันถ้าเป็นรถยนต์นั่งก็จะคิดตามขนาดของเครื่องยนต์อย่างที่บอก นะครับ ค่ะ
ถ้าเป็นกรณีที่เป็นรถยนต์เกินเจ็ดที่นั่งก็จะคิดตามขนาดเครื่องยนต์ นะครับ ค่ะ
โอ้โหนี่คือค่าใช้จ่ายถ้าหากว่าเราจะปรับดัดแปลงรถกระบะที่สำหรับบรรทุกของ
หรือว่าสำหรับผู้นั่งผู้โดยสารกับคนขับสองคันสองคนเนี่ยนะคะ
ไปเป็นรถที่สามารถที่จะบรรทุกคนได้ด้วยนี่นะคะแปลงไปเยอะมากเลยนะ
ถ้าสมมุติจะต้องติดตั้งเข็มขัด อะ พูดราคาโปรโมชั่น สามจุดสองพันสี่ สองพันสี่
ถ้ามีหลังคา มีแอร์ มีเบาะเพิ่มไปอีกสัก ห้าหมื่นโดยประมาณ
ถ้าจะเปลี่ยนป้ายเปลี่ยนทะเบียนอะไรอีกก็หลักพันหลากหลายพันด้วย

ก็เปลี่ยนหลังคาด้วยเพิ่มเบาะด้วยเปลี่ยนป้ายด้วย

ท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไปเจอด่านนี้เขาก็จับนะครับ
เพราะว่ากลายเป็นการใช้รถผิดประเภท นะครับ
เพราะไปเสริมหลังคา นะครับ ค่ะ

ตัวนี้ก็จะมีปัญหาว่าเมื่อเปลี่ยนแล้วเนี่ยยังไม่จบนะครับผม

คือท่านต้องไปตรวจสภาพรถนะครับ

เช่นท่านไปนึกอยากจะเปลี่ยนอาศัยหลังคาไป

แล้วก็ปูเสือเอาแล้วก็นั่งเอา

เพราะว่าถ้าไปเจอด่านนั้นก็จะถูกจับอีก
ค่ะว่าดัดแปลงรถโดยไม่ได้รับ
เพราะฉะนั้นจะต้องไปที่กรมขนส่ง
แล้วก็ไปให้วิศวกรตรวจนะครับว่า
หลังคามีสภาพโครงสร้าง
ถูกต้องแข็งแรงมั่นคงปลอดภัยนะครับ

คุณชูวิทย์มันไม่ยุ่งยากชีวิตไปเหรอคะ?
ต้องยุ่งยากครับก็นี่แหละครับถึงบอกว่ารัฐบาลเขาบอกว่า
เขาคิดถึงความปลอดภัยก็เน้นเรื่องความปลอดภัย
เมื่อมีความปลอดภัยแล้วแน่นอนครับมันก็ต้องมีมาตรฐาน
เดิมอย่าลืมนะครับคุณนิวคงจำได้
เมื่อสักไม่กี่ปีก่อนเราขับมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องใส่หมวก

ขับไปไหนก็หัวดำนี่แหละครับต่อมาก็มีระเบียบครับ
ว่าต้องใส่หมวกกันน็อกนะครับในปัจจุบันก็ต้องใส่เข็มขัด
นะครับไม่มีเข็มขัดก็ต้องไปติดนะครับติด
ตอนนี้เขาบอกว่าคนมาติดนี่ตั้งเพิ่มขึ้น ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ ก็แสดงว่าคนตอบสนองนะครับไปติด
เพราะเรื่องพวกนี้ห่วงถึงความปลอดภัย
อันนี้รวมไปถึงไอ้ไอ้กล้องหน้ารถด้วยนะครับซึ่งกล้องหน้ารถนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งครับ
ปัจจุบันนี้ผมว่า ไม่ต้องเถียงกันไงฮะมันดูมีกล้องหน้ารถมันเห็นชัดเจน
ทุกวันนี้ก็ราคาถูกลงด้วยมีให้เลือกหลายรุ่นหลายแบบด้วยนะคะ ค่ะ ครับ
นอกจากนั้นแล้วคุณนิวครับ จะไม่พูดเสียเลยไม่ได้นะ ค่ะ
ท่านสุภาพสตรีที่ฟังอยู่เนี่ยครับหรือแม้กระทั่งสุภาพบุรุษครอบครัว
ที่ดูรายการชูวิตตีแสกหน้าอยู่เนี่ยก็ต้องบอกก็ต้องช่วยกันเตือนนะครับ
เพราะภัยสังคมนั้นมีตลอดครับแท็กซี่นะครับแท็กซี่หื่นที่ไปจับ
ไปหาสาวพม่านี่แหละครับที่เห็นแล้วก็จะข่มขืน
เพราะเขาออกมาตอนตีห้าตีห้ากว่าแล้วก็พื้นที่เนี่ย
อย่าคิดว่าไกลนะครับอยู่เทียมร่วมมิตรอยู่ใจกลางกรุงเทพนี่เอง
ใกล้ถนนรัชดาพิเศษ ปรากฏว่าตำรวจจับตัวได้แล้วครับ
ค่ะ จับได้ อยู่ที่ระยอง ค่ะ ตำรวจจับได้นะฮะ ครับ เป็นตำรวจ
นครบาลห้วยขวางนี่เองนะ คุมตัวในคมสันโตทิมอายุสามสิบสี่ปี ค่ะ
คนขับรถแท็กซี่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายสาวชาวเมียนมาร์
หวังจะข่มขืนและบังคับสำเร็จความไคร้ด้วยปาก จะทำแผนประกอบคำสารภาพครับ
บริเวณพื้นที่รถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย ค่ะ
เป็นพื้นที่เก็บคานสะพานลอยของกรุงเทพบริเวณเทียมร่วมมิตรเขตห้วยขวางนะครับ
ผู้ขับรถพาผู้เสียหายเพื่อหวังจะชิงทรัพย์และข่มขืน
โดยก่อนหน้านี้นายคมสรรให้การปฏิเสธคุณนิว
บอกว่าไม่ได้ตั้งใจเลยไม่ได้คิดจะข่มขืนกะว่าจะไป
จะเอาทรัพย์เขาอย่างเดียวไม่เกี่ยวข่มขืน ค่ะ
คนนี้เนี่ยนะครับติดคุกมาแล้ว
ปีห้าห้าก็โดนหมายจับ
คดีทำนองเดียวกัน สามปีแล้วปีห้าแปดก็มีอีก
เอาอีก ปีนี้หกสิบก่อคดีอีก

จะต้องขับรถโดยใช้ใบขับขี่สาธารณะ
แล้วนายคนนี้มาขับแท็กซี่ได้ยังไงครับ
มีประวัติอย่างนี้แหละครับติดคุกมาห้าห้าติดคุก
ห้าแปด แล้ว ถามว่ามาขับแท็กซี่ได้ยังไงครับ ค่ะ
และถามว่าท่านผู้ชมครับ
พี่น้องญาติพี่น้องเรามีน้องสาวลูกสาวพี่สาวแม่
นั่งแท็กซี่กลางค่ำกลางคืนอย่าไปคิดนะครับว่าไม่ได้นั่ง
เพราะคนเราไม่รู้หรอกครับว่าจะเกิดเหตุ
หรือว่าบางครั้งคนทำงานออกกะเช้า
กลับมาบ้านตอนตีห้าอย่างโรงแรมอย่างนี้ก็มี
หรือแม้กระทั่งไปทำงานกะกลางคืนก็มี
ดังนั้นเราจะป้องกันตัวยังไงครับคุณนิวครับ
คุณนิวเป็นสุภาพสตรีเนี่ยคุณนิวไม่กลัวเหรอ?
กลัวสิคะ เอาละครับเที่ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟัง
ว่า มีวิธีที่จะป้องกัน มีวิธีเลย
การไปขึ้นแท็กซี่โดยจะต้องระวัง
ในเมื่อกรมขนส่งเนี่ยไม่ได้เข้มงวดกับเรื่องนี้
จริงต้องเข้มงวดนะอู่ต่างเหล่านี้
จะต้องไม่ให้คนที่มีทะเบียนประวัติอาชญากรรม
ขึ้นมาขับรถนะครับถามว่าจะทราบได้ยังไง
จริงเนี่ยตำรวจนี่ลิงก์กันหมดครับ
เช็คดูได้เลยครับสมมุติว่าชื่อนายคมสรร
นายคมสรรโตทิมนะครับเช็คกับตำรวจ
ทุกสอนอครับมันขึ้นมันขึ้นเลยครับทะเบียนประวัติอาชญากรรม
ประวัติอยู่แล้วก็ไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้
ไม่ได้หรอกครับ เอาละทีนี้ทำยังไงค่ะ อยากให้เป็น แบบนั้น
ครับทีนี้ทำยังไงกรณีที่ขึ้นรถประการแรกก่อน
ที่จะต้องทำแน่นอนครับคนก็คงจะบอกว่าต้องจดทะเบียนรถ
จดทะเบียนรถทีนี้พอขึ้นรถปุ๊บเนี่ย
ประการแรกอย่านั่งหน้าครับ อันนี้ข้อข้อสำคัญก่อนเลย
คืออย่านั่งข้างคนขับ อย่านั่งข้างคนขับอย่านั่งหน้านะครับ
ซี่อาจจะอ้างว่าเอ๊ะข้างหลังผมเบาะไม่ดี
ประตูมันปิดไม่แน่นนั่งข้างหน้าดีกว่า
อันนี้ต้องปฏิเสธในการนั่งก่อนยอมรอคันถัดไป
นี่คือข้อแรกก่อนเลยครับนะครับสองพื้นที่ที่จะนั่งในแท็กซี่นั้น
เป็นพื้นที่ที่อยู่หลังแท็กซี่บริเวณด้านหลังฝั่งขวาดีที่สุด
คือนั่งด้านหลังของคนขับแท็กซี่เลย ครับ
เหตุที่ผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าเวลาที่ออกเนี่ย
ประตูมันออกทางเดียวกันนะครับ
บางครั้งเนี่ยคนขับแท็กซี่ที่มีจิตใจเป็นภัยสังคมเนี่ย
จะไปจอดชิดกำแพงเพื่อให้เราประตูออกไม่ได้

เพราะว่าไปขับชิดกำแพงฝั่งซ้ายปุ๊บเนี่ยเราจะเปิดประตูออกไม่ได้

เข้าใจไหมครับถ้าเรา นั่งทางนั้นนะครับ ค่ะ ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วก็จะออกมาแล้วจะมาเปิดประตูข้างเรา

เข้าใจแล้ว เห็นไหมครับอันนี้คือแหมผมไม่อยากบอกนะ
แต่ผมก็ต้องบอกว่าผมเรียนรู้มาจากในคุก
คือในคุกเนี่ยมันขับแท็กซี่เก่ามันเล่าให้ผมฟัง เรื่องนี้ แหละครับ เพราะก่อ เหตุฮะ ก่อเหตุ แล้วผมถาม ว่าทำยังไงไอ้ผมนี่มันก็ปากเสียขยันถามฮะเพราะฉะนั้นคดีเยอะในนั้นมันติดคุกกันทั้งนั้นผมก็ถามว่าเอ๊ะไอ้นี่โดนคดีตอนทำงานทำงานคือ เหรอคะเขา ก่อเขา เขาก่อเหตุก่อคดีแบบนี้ก็ เล่าให้คุณชูวิทย์ฟัง
อะไรขับแท็กซี่เอาขับแท็กซี่มาติดยังไงโดนคดีลวนลามข่มขืนเนี่ยอ้าวไหนเล่าให้ ฟังที่ทำยังไง ก็ก็บอกกันแล้วฮะว่านั่งแท็กซี่เนี่ยต้องนั่งด้านหลังหลังคนขับฝั่งขวา ดี อ๋อ ค่ะ อา

เพราะว่าบางครั้งบางกรณีเนี่ยเขาก็จะขับไปชิดกับกำแพงนะครับ
เพื่อให้ประตูเนี่ยเปิดไม่ได้ นะฮะ ค่ะ

ด้านหลังเนี่ยเพราะถ้านั้นดั้งฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะออก
ไม่ได้ ไม่ได้เพราะว่าไปติดกำแพงหรือติดอะไร
แล้วแต่ที่เขาจะไปจอดชิดไว้เช่นไปจอดชิดอีกคันนึงเนี่ย

เราก็เปิดไม่ได้แล้วเสร็จแท็กซี่ก็จะออกจากรถ
จากข้างหน้าก็จะมานั่งข้างทันที
และถ้าหากว่านั่งด้านหลังคนขับเลยคุณชุวิต
ระยะห่างเนี่ยมันใกล้กันมากเลยนะ เขาจะวิ่ง มากระชั้นเรา หรือเปล่า อ่า เขา เขาจะเอื้อมลำบากครับ
นะฮะจะเอื้อมลำบากเพราะการเอื้อมไปเนี่ยจะเอื้อมไปฝั่งนี้ครับนะครับจะเอื้อมไปด้านหลัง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
ที่เราก้มเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรตกอยู่เราก็ต้องไม่เก็บ
เลยคุณชุวิต ค่ะ ข้อที่ห้านี่ สำคัญมากนี่ผมบอกเลยครับ
คุณสุภาพสตรีท่านทั้งหลายที่มีลูกพี่นี่ต้องฟังผมมา
เรื่องนี้ผมไม่ได้อยากจะโฆษณาแต่ต้องฟังไว้ ค่ะ
เรื่องที่ห้านี่คือเรื่องของยายานอนหลับ
ยานอนหลับลักษณะนี้มันจะคล้ายยาหม่องครับ
ก็จะไว้ที่แอร์นะคนขับด้านหน้าก็จะแอร์แอร์เสร็จจะเป่าไปด้านหลังครับ
ส่วนคนขับนี่จะเปิดหน้าต่างครึ่งหนึ่งนะครับให้ลมเข้ามา

แต่คนด้านหลังที่ได้รับกลิ่นพวกนี้จะรู้สึกวิงเวียนทันทีเลย
วิงเวียนและมืนเมาครับ นะครับและก็จะหลับ ค่ะ
ตัวนี้แหละครับคือจะบังคับตัวเองบอกไม่หลับไม่หลับฮะพอ
ดมพวกนี้เข้าไปกรณีที่มีกลิ่นนะครับ
จะปีนกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เป็นแอร์เป่าลงมา
ถ้ากลิ่นไม่ดีเนี่ยก็แนะนำว่าให้จอดรถนะฮะแล้วก็ลง
คุณชูวิทย์แท็กซี่บางคันเขาก็จะให้บริการอโรมานะ
บางทีกลิ่นใบเตยบ้างกลิ่นการบูนบ้าง
บางทีกลิ่นสเปรย์ปรับอากาศแหละมันมีอะค่ะ

ก็อันนี้แหละครับนี่คือสิ่งที่ที่ประหลาดแล้วว่า
ถ้ามันกินเนี่ยมันก็ต้องสังเกตนะครับ
คือถ้าเกิดบ้านเราเนี่ยมันมีการป้องกันตั้งแต่ว่า
เช็คทะเบียนประวัติอาชญากรรมนะครับ
ขับรถใบขับขี่จะต้องเป็นสาธารณะ มันก็จบนะฮะ ค่ะ
แต่ปัญหาคือเราต้องระมัดระวังทุกอย่างโดยเฉพาะกลางคืน
ผมไม่ได้พูดถึงกลางวันนะฮะถ้ากลางวันมันก็ยังโอเค
แต่เวลากลางคืนเนี่ยไว้ใจไม่ได้เลยครับ

ใจกลางรัชดาพิเศษนี่เองครับ

แล้วทำในคดีทำนองเดียวกันคน
ประเภทนี้คือทำแล้วมันอดใจไม่ได้มันต้องทำอีก
เหมือนเคยผิดแล้วรอดมาได้ก็มาทำอีก
นี่คือคุณชูวิทย์ให้ข้อสังเกตแล้วก็วิธีการนะคะในการโดยสารแท็กซี่อย่างไร
จะทำอย่างไรให้ปลอดภัยหรือว่าลดภัยที่จะเกิดขึ้นได้มากที่สุด

ข้อสุดท้ายผมจะบอกข้อสุดท้ายเนื่องจากทุกคนมีมือถือหมด
ถูกไหมครับการมีมือถือนี่ก็เป็นประโยชน์นะฮะ
ในกลางค่ำกลางคืนเราก็ต้องใช้แหละครับถ่ายรูปก่อน
ถ่ายเร็วตรงนั่งหลังมันจะมีป้ายของคนขับติดอยู่
กรณีนั้นก็ยังโทรศัพท์อีกนะครับโทรศัพท์คุยจะคุยจริงคุยไม่จริง
คือตอนตีห้าจะโทรไปหาใครก็คงลำบากเขายังไม่ตื่น
ก็คุยเองแหละครับเพื่อคุยให้เห็นว่าได้คุย
แล้วก็ได้บอกว่านั่งแท็กซี่คันนี้เลขทะเบียนนี้ขณะนี้ ไปที่ตรงนี้ ค่ะ
คุยเหมือนคุยกับญาติหรือคุยกับใครเพื่อให้เขาบันทึกข้อความ
เพื่อให้คนที่นั่งฟังเนี่ยเกรงกลัว
นี่คือเป็นแท็กติกต่างๆในการนั่งแท็กซี่ตอนกลางคืนครับ
เอาไปใช้ได้เพราะทั้งหมดนี้คุณชูวิทย์ฟังมาจาก
ผู้ต้องหาคดีที่ถูกจับเพราะว่าเกี่ยวข้องกับขับแท็กซี่ทั้งนั้น
นิวนะครับว่าแท็กซี่ดีมันก็มีเพราะในกรณีนี้จริงนายคมสรรเนี่ย
เท็กซี่ที่จะเอาไปข่มขืนปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ก็วิ่ง
แล้วก็ไปเจอแท็กซี่ที่ดี นะครับพาไปที่โรงพัก อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องย้ำกันนะคะว่าแท็กซี่ดีมีอีกเยอะให้กำลังใจ
แต่แท็กซี่ที่ทำให้คนอื่นเขาเสียอันนี้ต้อง
ภัยสังคม นะครับต้อง ต้องขอเถอะอย่าให้เกิดแบบนี้อีก
ช่วงหน้ามาสรุปกันหน่อยคุณผู้ชมคุณแท็กซี่คุณชูวิทย์
ให้ทริค อะไรกันบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะ ครับชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตีแสกหน้า
มาว่ากันต่อกับคุณชูวิทย์นะคะ ตอนนี้เรามาสรุปกันหน่อยแล้วกัน
ว่าคุณชูวิทย์ให้ทริคยังไงสำหรับการขึ้นแท็กซี่บ้าง
หนึ่งคืออย่านั่งหน้าอย่านั่งข้างคนขับ
สองนั่งข้างหลังซึ่งให้นั่งหลังคนขับเลยนะคะ

สามถ้าหากมีของหล่นของตกอยู่ข้างล่างแล้วแท็กซี่ให้เก็บ
ก็อย่าไปก้ม เก็บเพราะอาจจะเสี่ยง อันตรายได้ให้ ระมัดระวังครับ
เรื่องของกลิ่นค่ะถ้าหากว่าได้กลิ่นแปลกก็ลงรถดีกว่านะคะ
ขอออกจากรถเลยนะคะและสุดท้ายก็คือการโทรศัพท์
หรือสื่อสารบอกคนที่บ้านให้เขาได้ยินหน่อยละกัน
ว่าเรากำลังโดยสารแท็กซี่คันไหนอย่างไรกลับบ้าน
ค่ะ นี่เป็นทริคที่คุณชูวิทย์ได้จากคุกมา
ยังไม่หมดเรื่องของเกี่ยวกับรถยังมีเรื่องล่าสุด ครับ
โดยเฉพาะช่วงนี้นะคุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
เดิน ทางใช้รถใช้ถนนโดยทั้งสิ้นฮะ ค่ะ
จะกลับบ้านในช่วงสงกรานต์นะครับระมัดระวัง
และก็อย่าไปขับในธรรมนองเดียวกับนายคนนี้นะครับ
ในคนนี้เนี่ยก็ภาพก็คงจะเห็นอยู่
มีข่าวมาวันสองวันแล้วล่ะนะครับค่ะ
คือแหมผมไม่อยากจะพูดเลยครับในคนนี้มันซวยแท้
ขนลุกครับค่ะโดนคุกนะครับโอ้โห
โดนตัดสินคุกครับ คืออย่างนี้ครับ ค่ะ
ที่ศาลจังหวัดพระขนงฮะถนนสัมภวุฒิบางนา
เมื่อวันนี้นะฮะเมื่อพนักงานอัยการคดีศาลจังหวัดพระโขนงได้เป็นโจทยื่นฟ้องนายประสงค์
เลืองสิริกุลชัยอายุ สี่สิบเก้า ปี อุปนายกสมาคมโทรคมนาคมแห่งประเทศไทย
ผู้ขับขี่รถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวิทนะครับ
ที่มีพฤติกรรมขับรถปาดไปมาอีกทั้งยังหยุดกลางถนน
ทำให้รถจักรยานรถขับขี่ที่ผ่านมาไม่สามารถขับต่อไปได้ ค่ะ
ก่อนถูกตำรวจสนอุดมศุกร์ดำเนินคดีครับ
ในข้อหาไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่น
ทีนี้อย่างนี้ครับคุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
นายประสงค์นี่ก็กล่าวก่อนเข้ารับฟังคำพิพากษาแล้วครับว่า
ขอยอมรับผิดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับค่ะค่ะ
สารท่านได้อ่านและอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังแล้ว
นะครับปรากฏจำเลยให้การรับสารภาพโดยดี
พิพากษาจำคุกจำเลยสิบห้าวันฮะ
จำคุกจำเลยสิบห้าวันคำให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์นะฮะ
ต่อการพิจารณาเพราะจำเลยสารภาพ
จึงเปลี่ยนโทษจำคุกให้เป็นกักขังแทนฮะสิบห้าวัน
ปรับอีก ห้าพัน บาทฮะและ พักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถยนต์ ค่ะ
เป็นเวลาหกเดือนรวมทั้งยึดรถยนต์ของกลางไว้
อันนี้หนักนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งยึดรถของกลางไว้
สองปรับห้าพันสามจำคุก
จำเลยสิบห้าวัน สี่ก็ยึดพักพักใช้ใบอนุญาตขับขี่อีกหกเดือน ค่ะ
เดือน ขับไอ้งูเลี้ยวไปเลี้ยวมานี่แหละครับโดนหนักนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดี
จำเลยก็ได้นำเงินสด สามหมื่น บาทขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างอุทธรณ์คดี
ค่ะ ก็อย่างว่าล่ะครับจะไปอุทธรณ์เห็นว่าหนักไปหรือยังไงก็ยังอุทธรณ์
แต่ทั้งที่ตัวเองสารภาพนะฮะดังนั้นการกระทำอย่างนี้
ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมฟังขณะนี้มีการขับรถไปต่างจังหวัดเยอะ
นะครับเดี๋ยวอีกวันสองวันก็จะทยอยไปรถก็ต้องติดของธรรมดา
ใจเย็นซะหน่อยนะครับเพราะนี่คุกมารอแล้วล่ะครับ
ติดคุกสิบห้าวันนะครับขับรถแบบนี้
เพื่อฐานลงครับเพื่อให้คนเนี่ยได้รู้ตัวว่าไอ้ขับรถอย่างนี้มันมากเกินไป
ค่ะ นะครับแล้วจะมาอ้าง มั่วว่าจะไปสอนคนให้ขับรถใช้
ขับรถถูกต้องตัวเองขับรถอย่างนี้นะครับ
และอย่างนี้ครับถ้าท่านผู้ชมหรือท่าน
อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการกักขังนี่เป็นยังไง ครับต่างจากจำคุกยังไง
เพราะว่ากรณีนี้นะครับกรณีนี้ศาลเนี่ยเอ่อ
โทษจำคุกเนี่ยให้เป็นกักขังแทนฮะ
เห็นว่าคำรับสารภาพเป็นประโยชน์
ก็เลยเปลี่ยนจากจำคุกให้กลายเป็นกักขังสิบห้าวัน ครับ
จำคุกนี่ก็ไปเรือนจำแล้วครับเอาง่ายอย่างนี้
จำคุกไปเรือนจำกักขังก็ไปสถานกักขัง
สถานกักขังเนี่ยโดยของกรมราชธรรมนี่ก็ยังเป็นผู้รับผิดชอบอยู่นะครับ
มีสถานที่กักขังอยู่ก็หลายที่ครับ
ยกตัวอย่างเช่นที่จังหวัดตราดก็มีนะครับหรือที่ กรุงเทพเนี่ย
ก็จะมีที่ปฐุมธานี นะครับเป็นสถานกักขังโดยการดูแลของกรมราชทัณฑ์อยู่ ค่ะ
ค่ะ ในกรณีเมืองนอกนั้นก็อย่างว่าแล้วครับ
กักขังก็เท่ากับว่าจะต้องต้องอยู่นะครับและต้องดูแลต้องเลี้ยงอีกแล้วครับ
ต้องมีข้าวให้กินอีกแล้วครับ อยู่ใน บริเวณห้าม ไปไหน อยู่ในบริเวณห้ามไปไหนเกิน ที่กำหนด
เพียงแต่สถานที่เนี่ยจะไม่ใช่เป็นเรือนจำนะครับ
ไม่ได้เป็นเป็นกรงเป็นลูกกรงนะครับ
แต่สถานกักขังนั้นอาจจะเป็นบริเวณนะฮะเป็นบริเวณท่านต้องเข้าใจนะครับ
ก็คือการถูกจำคุกเนี่ยก็จะต้องอยู่ในสถานที่อยู่ในห้องนะ
สามโมงขึ้นหกโมงปล่อย แต่สถานกักขังนั้นก็อาจจะมีบริเวณให้เดินล่ะครับอืม
ค่ะ นะครับไม่ได้ว่า กักกันอยู่ในบริเวณในห้องนะครับ
ถ้าเป็นที่เมืองนอกอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็จะใช้กำไรล่ะครับ
กำไรนี้เป็นกำไรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะใส่ไว้ที่ข้อเท้านะครับค่ะ
แล้วก็ติดรีโมทไว้เสร็จแล้วเราก็แจ้งว่าเราจะอยู่ที่ไหน
สมมุติว่าเราจะอยู่ที่บ้านนะครับเมื่อลงทะเบียนอยู่ที่บ้าน
เขาก็จะให้เราอยู่แต่บ้านการออกนอกบ้านเกินกว่าห้าสิบเมตรหรือร้อยเมตรเนี่ย
สัญญาณก็จะดังไปที่สถานีตำรวจ นะครับ ค่ะ กำไลมันลักษณะเหมือนโซ่ตรวนที่เราเคยเห็น
ไม่เหมือนครับเป็นลักษณะกำไรเลยครับแต่อาจจะตัวใหญ่หน่อยนะครับ
ต้องใส่ตลอดเวลาแม้กระทั่งอาบน้ำก็ต้องใส่นะครับ
กำไรนี้คือจะไม่ได้ถอดออกฮะ ตราบเท่าที่เรายังอยู่ในเวลาของการกักกันบริเวณ ค่ะ
ค่ะ นะครับคือเราใช้คำพูดว่ากักกันฮะ ค่ะ
แต่ของไทยเราเป็นการกักขังนะครับคนบางคนอาจจะสับสนว่าเอ๊ะ
นี่มันจะกักขังนี่มันยังไงก็คือกักแล้วก็ขังมันก็ต้องขังแหละครับ
แต่ของเมืองนอกนั้นเขาเรียกว่ากักกันบริเวณ
ก็คืออยู่ในบริเวณบ้านนะครับซึ่งเป็นโทษพวกนี้เป็นโทษระหุโทษ
ไม่หนักนะครับก็จะไม่ต้องเสียงบประมาณในการเลี้ยง
พูดง่ายว่าเลี้ยงไปแล้วสิ้นเปลืองแล้วครับต้องไปเลี้ยงเขาตลอดสามมื้อต่อวัน
นะครับต้องมีเจ้าหน้าที่ไปเฝ้า ก็เลยจะให้อยู่ที่บ้านนะครับ ค่ะ
และไม่ให้ออกนอกบ้าน พูดง่ายๆว่าอิสรภาพนี่มันเหนือ ค่ะ
อื่นใดอยู่แล้วครับไม่อยู่ที่บ้านไปไหนไม่ได้นะครับ
อยู่ได้ในบ้าน ครับ ค่ะ ก็ยังถือว่าดีนะแต่ก็เป็นกรณีตัวอย่าง
แล้วว่าถ้าใครเกิดอารมณ์ชั่ววูบใจร้อนขึ้นมาขับรถปาดไปปาดมา
แบบนี้ก็ต้องเตรียมรับโทษเพราะคุณชุวิตบอกคุกมันอยู่ใกล้ตัวเรา
มากเลย นี่เห็นไหมล่ะครับ สมาร์ททำเป็นสีโชว์เลี้ยวซ้ายปาดขวา
เลี้ยวซ้ายปาดขวาเป็นยังไง แล้วเร็วไหมครับ ค่ะ เขาขับเร็ว
ไม่ใช่ครับลงเร็วด้วยครับ หมายถึงว่าโทษโทษเร็ว
เร็วมากครับแป๊บเดียวโดนไปสิบห้าวันโดนยึดใบขับขี่
เดือนไปกักขังกักกันกักขังโทษทีกักขังสิบห้าวัน
โดนหกเดือนเก็บใบขับขี่และก็ยังยึดรถยนต์ของกลางไว้ด้วย
ค่ะ ไม่ต้องไปไหนละ โดนปรับอีกห้าพันบาท ให้มันบรมละซวยแล้วครับ
บจิตสงบใจกันก่อนในช่วงหกเดือนนี้ก็ก็ต้องขอบคุณคุณประสงค์ที่ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างให้กับเรานะ
คนใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะยิ่งช่วงสงกรานแบบนี้คนจะเดินทางสัญจรกันเยอะ
ก็ระมัดระวังเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยกันนะคุณชูวิทย์
เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับใน กรณีนี้ครับ ค่ะ
เพื่อให้สังคมได้เห็นว่าการขับรถเนี่ยโดยเห็นแก่ตัวนะครับ
เบี่ยงไปเบี่ยงมาเพื่อไม่ให้ใครเขาได้ขับนะครับ
เป็นการเขาเรียกว่าปาดซ้ายปาดมาก็ทำให้เกิด ผู้อื่นเดือดร้อน นะครับ ค่ะ
อันนี้เห็นเลยครับว่าสารลงเนี่ยเห็นชัดเลย

เอาล่ะทั้งหมดทั้งมวลเราก็หยิบยกมาเป็นกรณีตัวอย่างนะคะ
แล้วก็หยิบยกมาเป็นบทเรียนให้ได้เรียนรู้กันจากเรื่องราวที่คุณชูวิทย์เนี่ย
ได้ไปเจอได้ไปเห็นมาประสบการณ์มากมาย
วันนี้ถ่ายทอดให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกัน
ส่วนเรื่องอะไรที่คุณผู้ชมอยากจะรู้
อยากจะให้คุณชุวิตช่วยตีแสกหน้า
ส่งมาบอกกันค่ะคุณชูวิทย์เอาเรื่องให้นะคะ
เรามีทีมงานแล้วก็ยังมีทีมงานของคุณชูวิทย์กว่า ยี่สิบเจ็ด อรหันต์

มีคนร้องว่าตายในเรือนจำ
คือในเรือนจำเนี่ยตายไปแล้วผิดสังเกตแล้วครับ
เพราะว่าส่วนมากที่อยู่ในคุกนั้นก็แปลกครับ
อยู่ในคุกมันดันแข็งแรงดีนะครับ
ถ้ามีใครตายไปก็ต้องมีการชนะสูตรนะครับ

มีอายการมีหมอและก็มีตำรวจพื้นที่ นะครับ ค่ะ
ก็ปรากฏว่าชนะสูตรแล้วนะครับ
พบมีกลิ่นตะแม่งตะแม่งที่เรือนจำตะกัวป่าครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าญาติเนี่ย
เป็นลมเสียชีวิตในเรือนจำนะครับ
แต่ญาติไม่เชื่อแพทย์ไปชนะสูตร
พบร่องรอยร่างกายมีบาดแผลฟกช้ำทั้งตัว

เอาล่ะ รอคุณชูวิทย์มาตีแสกหน้าเรื่องนี้นะคะ

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดัดแปลงรถกระบะ
เพื่อรองรับมาตรา สี่สิบสี่ ในการควบคุมการเดินทาง

เชื่อว่าวันนี้คนไทยเราได้ตาสว่างกันแล้วกับทุกประเด็นค่ะ
ติดตามกันต่อได้นะคะทุกเรื่องราวกับคุณชุวิต
เพราะทุกเรื่องจะทำให้เราได้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์เพิ่มขึ้นด้วยวันนี้
พวกเราทั้งคู่ลากันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ